การนี้เกิดขึ้นสิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะเอาเยอะนิดนึงนะคะ
พัทธลุงค่ะคุณผู้ชมชาวบ้านบอกบองล่าบองล่า
งูจงอางค่ะคุณหรือชาวบ้านเรียกว่างูบ้องหลาเนี่ยนะคะปากใต้ค่ะ
ไปที่บ้านของคุณจุลากรรักขาวอายุยี่สิบเก้าปี
บ้านเลขที่บ้านเลขที่หนึ่งห้าหนึ่งหมู่แปดตำบลบ้านนาอำเภอศรีนครินทร์ค่ะ
กู้ภัยก็ต้องไปที่บ้านเพราะมันเป็นงูมีพิษจับเองไม่ได้
ใช้เวลาในการจับสักประมาณยี่สิบนาทีที่สุดแล้ว
จับมันมาได้ค่ะบ้องหลาบ้องหลาเนี่ยฮะ
ความยาวสักประมาณเกือบห้าเมตรน้ำหนักเกือบเจ็ดกิโลกรัม
แล้วสุดท้ายเอามันไปปล่อยคืนคืนสู่ธรรมชาติแบบนี้ค่ะ

ปกติแล้วเราอ่านข่าวงูจงอางส่วนมากจะอยู่ที่ใต้หมดเลย

งูจงอางเลื้อยเข้าไปในสถานปฏิบัติธรรมวัดศรีอุทุมพร

จุดที่เขาชี้คือทางระบายน้ำด้านข้างของสถานปฏิบัติธรรม
เจ้าหน้าที่ก็ดึงออกมาดึงออกมาสิ
มาวัดดูซิขนาดลำตัวของเขา
บองหลาที่นครสวรรค์เนี่ยสามเมตรสามสิบเซนติเมตรนะคะ
พอดึงออกมาปุ๊บก็เอาไปปล่อยบนเขาหลวง
ซึ่งเป็นจุดห่างไกลชุมชนต่อไปค่ะ
ปิดท้ายที่ชนบุรีนะคะงูจงอางค่ะเหมือนกันเลยนะคะ
ตัวใหญ่ทีเดียวเลื้อยเข้าไปขดอยู่บนฝ้า
เป็นฝ้าห้องนอนของนายสมมาตรสุธิพงศ์นะคะ
เป็นเจ้าของซุ้มไก่ชนเทพมังกรนะคะ
บ้านหลังนี้ที่งูบองหลาเขาเข้าไปขดอยู่บนฝ้าเนี่ย
บ้านเลขที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ทับสามค่ะอยู่ที่อำเภอบ้านบึงชนบุรี
เจ้าของบ้านเขาก็แจ้งกู้ภัยศิลธรรมสมาคมบ้านบึงมาช่วยจับนะคะ
ซึ่งใช้เวลา ยี่สิบ นาทีจับไว้ได้
งูจงอางตัวนี้ยาวสี่เมตร
ชาวบ้านทราบข่าวค่ะมุงดูด้วยความเป็นห่วงเจ้าของบ้านเนี่ยนะคะ
พอจะเอาเป็นไงมีใครได้รับบาดเจ็บไหม
เอาถามอีกทีนึงบ้านเลขที่เท่าไหร่นะ
เขาก็บอกไปแล้วเรียบร้อยเนี่ยนะคะ
คนที่เข้าไปดูแน่นอนค่ะก็จะเอาบ้านเลขที่หลังนี้แหละ
น่าจะน่าจะนะจะเอาไปเป็นเลขเด็ด

ใช่เลย